ก่อนหน้านี้ไปเอ่อมี fitting ละครแล้ว ก็ละลายพฤติกรรมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ก็เต็มที่ค่ะเรื่องบทเพราะว่าพูดภาษาอีสานด้วย
ก็ค่อนข้างลึก ก็ต้องพูดให้นัวหน่อยค่ะ อย่างบรรยากาศตอนเราไปเวิร์กช็อปตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะเราต้องทำงานกับทีมง
ส่วนใหญ่ โอ้โหก็เต็มที่ค่ะต้อง ก็เต็มที่เลย
เหมือนแบบอะไรที่เราทำไม่ได้เราก็จะถามตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันค่อนข้างยากตรงที่อีสานแท้
แล้วเราอะอยู่กรุงเทพอะเนาะแต่พ่อกับแม่เราก็อีสานแหละ
แต่ก็คือเราก็ต้องเหมือนแบบต้องกลืนมาให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ช่วยค่ะ ช่วยเรื่องภาษาเยอะพี่ณเดชน์ส่วนใหญ่เป็นภาษา
เขาก็จะเป็น feel เขาอะค่ะ feel พี่เขา
ต้องราบรื่นค่ะ ต้องดีแหละอืมทุกอย่างมันก็ช่วยๆกัน
อะไรที่แบบช่วยได้ก็ช่วยเรื่องยิ่งเรื่องภาษายิ่งต้องช่วยกัน
จริงๆมันเป็นคิวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
น่าจะ ต้องปีหน้าเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะเริ่มถ่ายกันกลางปีเนาะ
ยังไงปีหน้าก็ต้องได้จะได้ชมกัน ค่ะ มันก็มีดราม่า เรื่องคิวเขาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ดราม่าเนาะ อ๋อ
ก็อย่างที่พี่แดงบอกค่ะ ที่แม่แดงบอกก็คือ รอบท
แต่เรื่องของโบเนี่ยบทมาประมาณ

ก็ดีแล้วค่ะ คนก็จะได้รู้จักละครเรื่องนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะหนูก็ปกติแหละ
อืม แต่แบบมันพอแบบเราเพิ่งมาแล้วมันมีแบบเหมือนดราม่าเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยโบเรารู้สึกไงบ้าง เออกับอะไรเงี้ยมันก็ เป็น ปกติแหละผู้ใหญ่ก็ไม่มีไม่มีไม่ได้บอกอะไรมานะคะ เราได้คุยกับผู้ใหญ่
แต่แค่เขาก็บอกว่ากลัวว่าจะคิดมาก
แต่คือเราก็เหมือนรู้
รู้ที่มาที่ไปว่าอะไรยังไงอยู่แล้ว

เรื่องนี้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่

อืม ก็คงเอ็นดูแหละ
มั้งคะ หนูก็ไม่ ไม่รู้สิ
ก็ อายุรุ่นรุ่น

ด้วย ก็ ต้องเป็นลูก

ค่ะ พอมันมีข่าวแต่

คอมเมนต์มาเข้ามาอย่างเงี้ยโบเรา เลือกยังไง อ๋อถ้าเลื

แต่จะมี

แบบเป็นแบบอีสานแท้

ลึกๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนขยับตัวทำอะไรก็เหมือน
มันอึดอัดไหม ไม่นะ

ปกติ เราไม่

ส แล้วก็ไม่กดดันตัวเอง

ครอบครัวคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย support เราหรืออะไรไง

แฟนคลับคนในครอบครัวเรา support

เลยค่ะตอนนี้ ก็เลยแบบไม่ได้

พี่มงพี่มิกมีแบบไปคุยกันแบบเวลาเราเจอ ไม่เลยค่ะ ตอนนี้

เปิดกล้องแล้ว ส่งขนมมาปลอบใจ ไม่มี

กินเหรอ ต้องซื้อเอง
แล้ว
จริงๆอย่างจริงๆอย่างถ่ายอะมันก็เป็นไปตามขั้นตอนว่าบทเสร็จแล้วก็เริ่มถ่ายเรื่องนี้เลยไม่ได้มีการแบบว่ามาทุ่มเทให้กับเรื่องนี้อย่างเดียวอะไรอย่างนั้นเนาะ มันทำอย่างนั้น

ตัวมันแบบโยกมาจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยอธิบายเขาหน่อย อ๋อ

แล้วก็ด้วยความยากของ

ก็เลยต้องเร่งตัวแรกก็เลย ก็

มีเรื่องที่ไปแซว ไปแซวมีถอดเสื้อว่าแบบไม้เรียวในมือสั่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ห่วงเหรอฮะ

แบบ มันมัน

แซวอะ แต่หลังๆเหมือนก็แบบเขาถอดนะเดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวก็แช่น้ำแช่โอ่ง แช่อ่าง ใช่

ชอบไหม เขาก็นั่น

ถอดเลยเออ พอถอด แต่พอเขาถอด

ใช่ลูกสาวเดี๋ยว

ว่าแบบ

ค่ะทุกคนได้ดูเราก็ดีใจ

ของพี่ๆทุกคนค่ะ

ลงเลย แต่

ถึงขนาดเอ่อเห็นขนาดนั้น

นาดนั้นไม่ได้อยู่แล้ว อืม โอเค